มาดูเกมคู่สุดมันของศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกกันดีกว่านะครับ
เป็นบิ๊กแมชที่ชมบุรีแพ้คาบ้านเลยครับ
แฟนบอลเริ่มเข้าได้แล้วนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วดูครับ สิบสี่ วินาทีครับ
เปิดสนามมาผู้เล่นชมบุรียังไม่ถูกบอลเลยนะครับ
แต่จากนั้นลูกยิงสุดสวยของกฤษฎากาแมนปั่นโค้งลูกนี้ตีเสมอหนึ่งหนึ่ง
ให้กับชนบุรีตามมานาทีที่สี่สิบสองแล้วก็ท้ายของครึ่งแรกครับ
เกิกฤทธิ์เข้าซ้ำแต่ชมบุรีมาพลาดเสียจุดโทษครับ
โดนใบแดงจากการไปสกัดเป็นตัวสุดท้าย
คนขวางจังหวะนี้ครับไม่มีใครเข้าวิวปั่น
โดนเหลืองถอดเสื้อโชว์เลยครับ
ก็เป็นว่าเก็บเพิ่มเป็นแปดคะแนนครับเชียงราย

ส่วนชมบุรีมีแปดแต้มเท่าเดิมมีโอกาสที่จะหล่นจากฝูงหากทีมอื่นที่ลงสนามในวันเสาร์และวันอาทิตย์

โปรแกรมในคู่นี้ลุ้นกันก่อนนะครับ
เกมคู่ใหญ่ห้าโมงเย็นท่าเรือเจอกับทางเมืองทอง
แล้วก็ประจวบพบกับบุรีรำในเวลาหกโมง
อีกหนึ่งคู่เวลาเดียวกันสมุทรประการพบกับเชียงใหม่ยูเนเต็ด
แล้วก็หนึ่งทุ่มหนองบัวพิชยะพบกับโปรลิสเทโรครับ
ส่วนเจลีกของญี่ปุ่นโยโกมาเอฟมารินอส
ของทางธีรทรบุญมาทันบุกไปชนะโชดันเบมาเร่หนึ่งศูนย์
มารินอสเนี่ยได้ประตูชัยครับจากไดเซนมาเอดะนาที หกสิบหก
โดยเกมนี้ธีรทรลงเล่นเป็นตัวจริงก่อนถูกเปลี่ยนตัวออก
ทีแปดสิบสามก็เป็นนักเตะไทยคนที่สองครับ
ที่เล่นในเจลีกครบหนึ่งร้อยเกมต่อจากชนะทิพย์สงกระสิน
มารินอสเก็บเพิ่มเป็นหกสิบเก้าแต้มจากสามสิบเอ็ดนัด
มีตอนนี้อยู่ที่สองนะครับแล้วก็ตามหลังทาง
คาวาซีฟอนตาเร่อยู่เก้าคะแนนครับ